สวัสดีครับ ซึ่งตอนแรกจะต้องเป็น การแถลงของนายกเอาข่าวใส่ไข่ก่อนใช่ไหม ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อะไร เออคุณนี่มันนะ สด ให้เยอะนี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
อะไรฮะ กำลัง ติดตามอยู่ ติดตามเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตอนแรกเราจะต้องนายกจะแถลงหลังเคารพธงชาตินะฮะนายกก็มีกำหนดที่จะแถลงเลื่อนไปอีกหนึ่งชั่วโมง ไม่เรา รีบร้อนรีบร้อน
เป็น สิบเก้านาฬิกาแถลงการของนายกรัฐมนตรีเรื่องสถานการณ์การร่วมกันนำพาประเทศเดินหน้าไปข้างหน้านะฮะก็จะเลื่อนเป็นหนึ่งทุ่มตรง
คือจบจากรายการเราเนี่ยแต่ตอนนี้เราไปเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมฮะตอนนี้อยู่กับคุณภูริพัฒน์บุญนินที่อนุสาวรีย์ครับเราไปชมพร้อมๆกันฮะ
คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามบรรยากาศที่บริเวณถนนพญาไทกันอีกครั้งนะครับณขณะนี้มีการหยุดขบวนเป็นการชั่วคราวเพราะว่ามีการที่จะเคารพธงชาติและตอนนี้มีการเคลื่อนขบวนกันอีกครั้งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับป้ายสีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตรงนี้ด้านหน้าของป้ายคุณผู้ชมครับด้านหน้าของป้ายนั้นจะมีการเขียนคำว่ามีการให้เดินต่อไปเป็นระยะระยะนะครับหากเป็นป้ายสีแดงนั้นจะเป็นป้ายของข้อความว่าให้หยุดรอก่อน
ซึ่งบริเวณถนนพญาไทตรงจุดนี้มีกลุ่มของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมถึงกลุ่มเยาวชนปลดแอกมาบริเวณเต็มสองถนนคุณผู้ชมครับทำให้ต้องมีการปิดการจราจรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านหน้าคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ากลุ่มของกาดนั้นมีประมาณ สี่ถึงห้า แถวโดยแต่ละคนนั้นมีการคล้องแขนกันเป็นทั้งสองข้างโดยมีปลอกแขนสีเขียวสะท้อนแสงอย่างที่เห็นนี้นะครับเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นกาดของกลุ่มแนวร่วมทั้งสองแนวร่วม บริเวณด้านหลังคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับว่า บริเวณตรงจุดนี้ครับ นอกเหนือจากจะเป็นกลุ่มของ
แล้วหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวจะมีการเว้นระยะตรงจุดนี้ไว้ครับระยะห่างประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรให้กลุ่มแนวร่วมนั้นเดินตามแถวตรงนี้ซึ่งกลุ่มแนวร่วมที่อยู่ด้านหน้านั้นจะมีการคล้องแขนกันลักษณะเหมือนกับกาดที่อยู่ด้านหน้านะครับโดยแต่ละคนนั้นจะมีการสวมใส่หมวกกันน็อกสีขาวลักษณะนี้เพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
เยาวชนนั้นต่างก็จะชูสามนิ้วแสดงสัญลักษณ์และก็เดินไปพร้อมกันซึ่งณตอนนี้หัวแถวใกล้ถึงแยกพญาไทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลืออีกเพียงประมาณห้าสิบเมตรก็จะถึงแยกพญาไทแล้วซึ่งจากข้อมูลจากรายงานบอกนะครับว่าทางเขาเนี่ยจะมีการเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยครับผมอยากให้เห็นป้ายชัดๆป้ายแบบนั้นนะฮะ ป้ายแบบนั้นเนี่ยจะเป็นป้ายที่คอยบอกกับกลุ่ม
เคลื่อนพลไปที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้เพื่อที่จะทวงข้อเรียกร้องดังกล่าวนั่นเองนะครับตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้มีการเดินทางไปถึง สี่แยกของพญาไทแล้วเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้บริเวณด้านหน้าค่อนข้างชุลมุนเนื่องจากไม่มีการปิดการจราจรบริเวณจุดนั้น คุณผู้ชมครับและณขณะนี้ บริเวณแยกพญาไทนั้นยังคงมีการเปิดการจ
ตามปกตินะครับแต่เดี๋ยวผมจะรอดูสัญญาณว่าทางกลุ่มแนวร่วมนั้นจะมีการตรงไปทางฝั่งราชเทวีหรือเลี้ยวขวาไปทางพญาไทนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้กลุ่มมวลชนยังคงทยอยมาสมทบกันเรื่อยๆนะครับและตอนนี้มีการที่จะไปยังสี่แยกพญาไทแล้วหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปครับ
เอาละฮะแน่นอน ก็มุ่งหน้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมครับเราไปที่สะพานลอยพญาไทคุณจิรายุทธบุญชูรอเราอยู่ตรงนั้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับกลุ่มมวลชนคณะรัษฎรหกสามนะครับได้เคลื่อนที่จาก
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับจนมาถึงบริเวณแยกพญาไทไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้กลุ่มมวลชนต้องหยุดการเดินทางลงนะครับเพราะว่าด้านหน้าของผมนะครับมีประชาชน
ผู้ปกป้องสถาบันนะครับได้มายืนขัดขวางการเคลื่อนขบวนของกลุ่มมวลชนคณะราษฎรนะครับจนตอนนี้เกิดความชุลมุนเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับ
หลบทางไปเพื่อที่จะให้เหล่ามวลชนเดินทางไปต่อถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ที่มวลชนคณะราษฎรได้มีการเคลื่อนออกไปนะครับ แต่ตอนนี้มีอุปสรรค มีคนมาถือป้ายนะครับ
มีคนมาถือป้ายเพื่อไม่ให้ อ่ามวลชนมวลชนคณะรัษฎรนะครับ
สามารถเคลื่อนตัวจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลได้ครับ
ดูบรรยากาศตรงนี้ครับตอนนี้ครับได้มีการอาสานะครับ
ได้เข้าไปเจรจานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ดูบรรยากาศสดสดกันครับ ได้มีการตั้ง ได้มีการตั้งแผงเหล็กนะครับ
พร้อมกับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับได้มีการเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดบริเวณแยกพญาไทยนะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ครับได้มีคนมาเดินมาถือป้ายนะครับ
เพื่อขัดขวางไม่ให้มวลชนคณะรัศดรนะครับได้เดินผ่านไปนะตรงนี้
มีการติดตั้งแผงเหล็กกั้นตรงกลางแยกไว้เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับแม้ตอนนี้จะมีการแม้ตอนนี้จะมีการอาสาของมวลชนคณะราษฎรนะครับ
ได้มีการเจรจานะครับ แต่ กลุ่มประชาชนผู้ปกป้องสถาบันก็ยังไม่หลบไปไหนนะครับ
ยังยืนขวางการเคลื่อนที่ของมวลชนราศดรอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ครับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ
ตอนนี้กาดอาสาพยายามที่จะดันแผงเหล็กออกไปนะครับ นี่ครับพยายาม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

ยมี กาดอาสานะครับ ว่า พยายามกำลังนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสดแยกพญาไทนะครับ
นี่ครับ นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศ
บริเวณแยกพญาไทยนะครับ นะครับเนี่ยครับณตอนนี้
ได้มีการดันประชาชนที่เรียกตัวเองว่าประชาชนผู้ปกป้อง
สถาบันนะครับออกมาบริเวณด้านข้างครับเพื่อไม่ให้ขวาง
ทางเดินและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับมวลชนราษฎรได้มีการเคลื่อนตัวออกไปจาก
บริเวณแยกพญาไทยแล้วนะครับ
นี่นะครับ แม้จะมีการเจรจากันอยู่นานพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้ตอนนี้ด้านหลังของผมครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า
มวลชนคณะรัศดรนะครับได้มีการเคลื่อนตัวกันไปต่อแล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดสดบริเวณแยกพญาไทยนะครับ
ซึ่งตอนนี้มวลชนคณะรัศดรหกสามยืนยันที่จะเดินทางไปต่อยันถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
แม้จะถูกประชาชนที่เรียกตัวเองว่าประชาชนผู้ปกป้องสถาบันนั้น
มาขัดขวางบริเวณแยกประชาไทยก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูบรรยากาศด้านด้านหลังของผมครับ
นี่นะครับตอนนี้เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้มีรถพยาบาลที่จะเคลื่อนไปนะครับแต่ว่าเหล่ามวลชนราษฎรนะครับ
ก็ได้มีการเปิดทางให้รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกไปนะครับ
ก็น่าจะมีการเปิดทางให้รถพยาบาลเคลื่อนต่อไปนะครับ

เราจะให้กำลังใจกับ

ก็น่าจะมีการเปิดทางให้รถพยาบาลเคลื่อนต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับ
ขณะนี้กลุ่มของมวลชนนั้นยืนอยู่
เต็มพื้นที่แยกพญาไทยนะครับ
โดยมีการตั้งแถวบริเวณด้านหน้า
ของถนนศรีอยุธยาโดยมี
เลี้ยวขวาจากแยกพญาไทยมุ่ง

กระทรวงการต่างประเทศนะครับณตรง
นี้ตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะครับเนื่องจาก
ไม่มีการบอกว่าจะไปทิศทางไหน
แต่มีการที่ให้กาดมาปิดบริเวณด้านหน้า
ของถนนศรีอายุทยาฝั่งที่จะ
มุ่งหน้าไปทางกระทรวงการต่างประเทศ

มีการเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับ
เนื่องจากมีกลุ่มของมวลชน

มีการมาชูป้ายที่บริเวณ
ใต้ของแยกพญาไทยตรงจุดนี้
ทำให้มีกลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นวิ่งกรู
กันเข้ามาเพื่อที่จะมีการปะทะ

โดยกลุ่มกาดของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
พยายามที่จะกันชายคนนั้นออกจากพื้นที่
ไม่ให้ขัดขวางทางขบวนที่จะมุ่ง
หน้าไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาล

ของกาดไปอยู่บริเวณตรงแยกพญาไทยแล้วนะครับ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าตรงจุดที่
กลุ่มแนวร่วมนั้นจะใช้พื้นที่ถ

ไทยที่จะไปทางราชเทวีเรา

แนวร่วมกันอีกครั้งณตอนนี้ต้องบอก
แบบนี้ครับว่าไม่มีทางกลุ่มของแก
นำไม่มีทางกลุ่มของใดทั้งสิ้นเป็นเพียงกลุ่ม

อาสาที่อยู่บริเวณจุดพื้นที่นี้
แยกพญาไทยตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวาย
ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้พื้นที่
ใช้เส้นทางใดผมพยายามสอบถาม
ก็น่าจะมีการเปิดทางให้รถพยาบาลเคลื่อนต่อไปนะครับ
ของทางกาดนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้ว

จุดนี้ที่มีปอกแขนสี

สังเกตเห็นมีการตั้งแนวอยู่บริเวณ

ไปทางราชเทวีนะครับ

ว่าจะมีการใช้เส้นทาง
ตามเรียบรถไฟฟ้าไปเรื่อยซึ่งปลายทาง
นั้นยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ
กาดที่อยู่ด้านหน้าสุดประมาณห้าแถวแต่ละ
คนนั้นจะสวมใส่หมวกกันน็อกแว่นตา
น้ำรวมไปถึงปอกแขนสะท้อนแส
งสีเขียวลักษณะนี้ซึ่งจะเป็นการ
ป้องกันรวมไปถึงแก๊สน้ำตาหรือไปถึง
น้ำที่ใส่สารเคมี
โดยกลุ่มกาดนั้นจะอยู่ห่างจากกลุ่มมวลชน

จะอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ
ณตอนนี้ถนนศรีอยุธยาขออภัยครับ
ถนนพญาไทยตรงจุดนี้
เลี้ยวซ้ายที่จะไปราชเทวี
นั้นยังมีการเปิดการจราจรอยู่นะครับ
แต่รถทุกคันนั้นก็พยายามอย่างเต็ม
ที่ที่จะไปให้พ้นตรงนี้เนื่องจากเกรงว่าหากกลุ่ม
แนวร่วมที่อยู่พื้นที่นี้มีการเคลื่อนไหว จะ

ใช้เส้นทางได้ณตอนนี้นอกเหนือจาก
จะเป็นการปิดการจราจรแล้ว
แต่มีการเปิดพื้นที่บางส่วนให้กับ
รถที่อยู่พื้นที่นี้ได้มีการกลับรถมุ่งหน้า
ที่ไปราชเทวีนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามีการปิดถนนแล้วทำให้รถเนี่ย

สามารถผ่านไปได้รถนั้นก็ต้องฝ่าวงล้อม
ของกลุ่มกาดอาสาที่อยู่พื้นที่นี้
ในการใช้ถนนพญาไทยที่จะ
ก็น่าจะมีการเปิดทางให้รถพยาบาลเคลื่อนต่อไปนะครับ

โดยทางกลุ่มนั้นก็ต้องอยู่พื้นที่ต่างแล้วลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาเพื่อที่จะเข้าสู่บริเวณจุดนี้
ณตอนนี้ยังคงรอความชัดเจนว่าสรุปแล้วจะใช้พื้นที่ไหนในการเดินทางไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ผมอยากจะพาเดินไปดูบริเวณด้านหลังนะครับว่านอกเหนือจากบริเวณของกาดแล้วยังกลุ่มด้านหลังนั้นกำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้หลายๆคนหลายๆคนนะตอนนี้กำลังที่จะส่งเสียงร้องในการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ลาออกจากตำแหน่ง
ย้ำอีกครั้งแบบนี้ครับว่าสาเหตุที่กลุ่มแนวร่วมต้องการที่จะเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาล
ก็คือเขาต้องการไปทวงข้อเรียกร้องทั้งสามข้อที่ได้ยื่นให้กับรัฐบาลไปในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ยังไม่มีอะไรตอบกลับมานะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสาเหตุที่จะทำให้มีการที่จะเคลื่อนพลไปยังธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้
การชุมนุมในวันนี้คุณผู้ชมครับไม่เพียงเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับ
ยังมีกลุ่มคนวัยทำงานที่ทำงานอยู่บริเวณพื้นที่นี้ลงมาถนนเพื่อที่จะเข้าสู่
เข้าสู่ถนนร่วมกับกลุ่มแนวร่วมในวันนี้ในการเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ
แต่ต้องรอความชัดเจนอีกทีนึงว่าจะใช้เส้นทางไหน
เพราะว่าพอมาถึงตรงบริเวณใต้สะพานใต้พญาไทยแล้วค่อนข้างที่จะเกิดความวุ่นวาย
เพราะว่าไม่ทราบจริงว่าทางกลุ่มแนวร่วมทางกลุ่มแก่นนำนั้นจะใช้เส้นทางไหน
ที่นั้นมีการเปิดการจราจรนะครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้ได้เป็นเวลาถึงสิบนาทีที่มีการยืนอยู่บริเวณกลางถนนพญาไทนะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าว่ากลุ่มแนวร่วมกลุ่มมวลชนใช้เส้นทางไหนมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง

ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแยกพญาไทยครับ

ถ้ามีอะไรเข้ามาเราก็จะมีการรายงานสดตัด

พิธี แล้วทำไมผมไม่มีพื้นที่หรือไง ผมก็ต้องมีพื้นที่ ไม่ไม่เรื่องอะไรบ้าง ฝ่ายของนักศึกษากลุ่ม อะไร ละเมิดสถาบันกษัตริย์ เท่านั้นเอง การปฏิรูป ครับคุณผู้ชมครับ

เขาประชาชนรายนี้เขายืนยันว่าที่เขามา
เดินทางมาขวางทาง
ประมาณนี้จากแยกพญาไทยนะครับ

เดี๋ยวรอสัญญาณภาพสดมาอีกทีหนึ่งนะครับ

และแน่นอนเมื่อวานที่หลายๆคนติดตามกันเกี่ยวกับการปิด
วันนี้มีคำสั่งสารสั่งปิดทุกแพลตฟอร์มเยาวชนปลดแอบ

ประหลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เปิดเผยว่าคำสั่งปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ของสื่อต่างนั้น
เป็นไปตามกระบวนการเริ่มจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
โดยส่งรายชื่อสื่อออนไลน์ต่างเนี่ย

เฮ้ยเข้าข่ายฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็จะส่งให้ศาลนะครับซึ่งศาลเนี่ยมีดุลยพินิจนะฮะสั่งปิดหรือไม่ต่อไปเนี่ยถ้าศาลมีคำสั่งมา ดี อี เอส ก็จะส่งต่อให้กับผู้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นๆนะฮะดำเนินการต่อไป

สารยังมีคำสั่งปิดทุกแพลตฟอร์มออนไลน์

ส่วนองค์กรสื่ออื่นอีกสามราย

ก็ณตอนนี้ไม่เข้าข่าย

จากตอนตรวจสอบเนี่ยไม่พบนะครับ

แพร่ทุกช่องทางเนี่ยโดยเหตุผลที่สารอาญายกคำร้องอ้าง
รัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบห้า วรรคสอง
คุ้มครองเสรีภาพของสื่อมวลชนเอาไว้
ไม่ให้รัฐลิดลอนเสรีภาพการนำเสนอข่าวสาร

นะครับการสั่งปิดกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนอื่นเนี่ย
เพื่อลิดรอนเสรีภาพตามวักหนึ่งจะกระทำไม่ได้
นะครับเหตุนี้ทำให้คำสั่งปิดสื่ออื่น
เพจเยาวชนปลดแอบเนี่ยตกไปด้วยนะครับ
จึงดำเนินการได้ตามปกติจนถึงตอนนี้นะฮะ

โอเคนี่มีมีบรรยากาศเลยไหมคุณแองจี้

กำลังเดินหน้าไปทำเนียบตอนนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องของ น้ำท่วมที่โคราชคุณผู้ชมครับ นายวิเชียรจันทระโนไทยนะครับ
ท่านก็ลงพื้นที่ติดตามนะฮะสถานการณ์น้ำจากลำน้ำลำพะเพลิง
ที่รับมวลน้ำล้นนะฮะออกจากเขื่อนลำพะเพลิงในพื้นที่อำเภอโชคชัย
ซึ่งเป็นอำเภอที่สองนะฮะที่จะต้องรองรับมวลน้ำต่อจากอำเภอปักทงชัยครับ
โดยพบว่าปริมาณน้ำเข้าท่วมพื้นที่อำเภอโชคชัยเกือบทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพที่มวลน้ำหน่อยนะฮะ อ่า ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ตำบลกระโทกนะครับน้ำจากลำน้ำลำพะเพลิงเนี่ย
ก็ได้ล้นตลิ่งเข้าไป ตูบริเวณปลางพระโค
ซึ่งเป็นโบราณสถานนะฮะสำคัญของทางอำเภอโชคชัยสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลน้ำส่วนหนึ่งนะฮะไหลข้ามทางหลวงหมายเลขสองสองสี่
สายโชคชัยคอนบุรีครับ สองช่วงสั้นๆนะฮะ
ก็คือบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบห้าแล้วก็สามสิบเจ็ด
แต่รถยนต์เองก็ยังสามารถที่นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือที่เป็นเอ่อ
ปรางพระโค ที่เป็นโบราณสถานนะฮะ อ่า ค่ะ อื ม
ในมุมของซ้ายมือของของผู้ชมนะฮะแต่ขวามือเป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ
เนี่ยแหละฮะก็เป็นเรื่องของมวลน้ำที่ตอนนี้ยังมีเอ่อ
น้ำท่วมสูงอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร รถยนต์ก็สัญจรผ่านกันยากลำบากนะฮะ
อืมช่วงนี้ก็สถานการณ์น้ำท่วมหลายจุดหลายจุดเหมือนกันฮะ
ตอนนี้นะครับเราจะตัดภาพไปไหมฮะเรายังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะครับ
อะมาแล้วเราขอตัดภาพไปกันเลยฮะ นี่ครับจะอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ
ซึ่งกาดอาสาจะดูได้ง่ายนั่นก็คือจะมีอุปกรณ์ครบนะครับ
เป็นอุปกรณ์พวกหมวกแมสรวมถึงแว่นแว่นตากันน้ำเนี่ยครับ
เพื่อป้องกันหากโดนฉีดน้ำเหมือนวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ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
หน้านะครับเพื่อเป็นสิ่งป้องกันตัวนะครับ
หากมีการฉีดน้ำจากเจ้าที่ตำรวจเหมือนในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดสดเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ
วลชนได้มีการเคลื่อนตัวออกไปต่อนะครับ ได้มีการเคลื่อนตัวออกไปต่อ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อันนี้คือมวลชนนะครับ อันนี้คือมวลชน
ส่วนกาดนี่จะอยู่ด้านหน้านะครับมวลชนนี้ก็จะตั้งจะตั้งแผงเป็นหน้ากระดานนะครับ
เดินเป็นหน้ากระดานตลอดเวลานะครับโดยแต่ละคนเนี่ยจะเอามือไขว้กันนะครับ
เพื่อเหมือนทำเป็นแนวเกาะป้องกันนะครับ
นี่นะครับ ตลอดการเคลื่อนตัวของมวลชนเราจะได้ยินเสียงการ โห่ร้องการเรียกร้อง
จากการเรียกร้องสามข้อจากรัฐบาลตลอดตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชนและปฏิรูปสถาบันนะครับ อ่า เอาละครับนี่คือสถานการณ์สดๆที่
คุณนี่เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนฟิลที่ผมตกใจมากเลยนะเมื่อกี้เห็นน้องคนนั้นเสื้อสีเขียวอุ้ยหล่อทำไมหล่อขนาดนี้ทำไม

อีพวกอีแว้งอีแว้งหนึ่งอีแว้งสองอีน่ากลัว
โถเมื่อวานอ่านข่าวผู้ปิดทองหลังพระน่ากลัวจังเลย

ยังไงดูขนาดกับฉันเนี่ยยังมันแว้งกัดต่อหน้าเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันต่อนะฮะ
นี่นะไปปิดทองหลังพระเนี่ยทำจิตใจให้มันโล่ง
บริสุทธิ์บริสุทธิ์นะพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อ

กระจ่างใสในหนึ่งสองสามโลชั่นมิสทีน ค่ะตอนนี้เราไปเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ

นี้เราอยู่บริเวณถนนพิษณุโลกนะคะ
เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าตอนนี้หน้าทำเนียบรัฐบาล
มีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดินเท้ามาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เราจะไปดูตรงนี้ค่ะถนนพิษณุโลกค่ะ
บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลที่จะมุ่งหน้า
ไปยังแม่แยกมิสกวันค่ะตอนนี้ได้มีการปิด
เส้นทางการจราจรไปแล้วนะคะ
ห้ามไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับ

รถทุกคันนะคะที่อยู่ในเส้นทางตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษ
ไปจนถึงแยกมิสักวันให้ออกจากนอกพื้นที่ให้หมดค่ะ
ส่วนด้านในทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ
ก็ได้มีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
รวมถึงกำลังของทหารบางส่วนนะคะเข้าไปประจำการดูแลความเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะที่ตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
นอกจากนี้ค่ะมีการจัดเตรียมนำเอารวดหนามนะคะ
ไปขึงไว้ข้างในรั้วธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกัน
เผื่อว่าจะมีการ มีบุคคลที่ไม่ที่ อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะ
อาจจะบุกเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลก็เป็นการป้องกันตามแผนของทางตำรวจที่รักษาความเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ทาง ผู้บังคับบัญชาที่ดูแลความเรียบร้อยบริเวณตรงจุดด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ได้มีการเรียกแถวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะให้มาซักซ้อมแผน
เพื่อที่จะรับมือหากทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะเดินเท้ามาถึงหน้าทำเนียบรัฐบาล
เผชิญหน้ากันตรงบริเวณสะพานชมัยมรุเชษนะคะที่เห็นด้านหน้านี้
ก็จะเห็นกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะยืนเรียงแถวกันหลายชั้นเลยนะคะ
มีการซักซ้อมค่ะมีการพูดคุยกับทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ว่าภารกิจของทุกคนในวันนี้นะคะ
ก็เพื่อที่จะมาดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะจะไม่เน้นการใช้กำลังนะคะ
แล้วก็มาวันนี้ภารกิจทื่อเพื่อที่จะมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ไปตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ
เพื่อไปประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรม
บิดาของนายกรัฐมนตรีที่วัดโสมนัสค่ะ ก็มีคณะรัฐมนตรีหลายคนนะคะ
เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังเกาะติดอยู่
ตรงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะที่ที่ฉันอยู่นี้ก็คือบริเวณชั้นในของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็บริเวณที่อยู่ข้างหน้าตำรวจนี่ก็จะเป็นจุดที่จะมีมามีการเผชิญหน้ากันค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนพลมาถึงเราจะรายงานให้ทราบค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีสดจากด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ
นะฮะเอาละนี่ก็คือจากธรรมเนียบรัฐบาลนะครับขอบคุณนะฮะ
คนที่ยืนขวางเมื่อกี้นี้ก็คือ
ทนายนิติกรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานะครับ
มายืนขวางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่จะเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะครับ
อะก่อนไปสักนิดนึงไปที่ลำพูนไหมคุณหนุ่ม

เออ เร็ว ทำไมถอดไปสักนิดหนึ่ง ไปไหนก่อนไปไหน
จริงคุณแม่เหมาะจะเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับเบลล่านะ

เออเข้าเนียน อันนี้เนียนกว่าอันนี้เนียนกว่าค่ะ โอ้นี่
อาจารย์ฉันอยู่ที่ไหน โอ้โหเมื่อวานฉันอ่านไม่ได้จริงๆ
ในฐานะพิธีกรปิดทองหลังพระหลังพระ

เพราะฉันมองเขาเป็นนักบาปมาตลอดเลย
เป็นแบบมารพจนน้องอะไรอย่างนี้

เห็นไหมวันก่อนผมว่าคุณนี้อะไรนะแกงเทโพตอนนี้เขาเอามาใช้แล้วนะ

หนุ่มอ่านข่าวของคุณนะนะหนุ่มนะ
แล้วอย่าแว้งกัดในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินเข้าใจไหม
เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินไปดูที่ลำพูนหน่อยนะฮะ
ไปพบตุ๊กตาช้างโบราณริมทางรถไฟ
เขาเอาแป้งเนี่ยไปถูเจอเลขเด็ดสองตัวสามตัวนะ

ผมจะไปรู้ได้ไงยังไม่ได้อ่านนี่ เห็นไหมล่ะเอาไหนช้างนี่ช้างหรือปลาโลมา
ช้างเหรอดูตรงไหน ทำไม งวงอยู่ตรงไหนนะ

พยูนอะโบราณครับบางส่วนอาจจะสึกหล่อไปบ้าง
เหรอฮะเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกซอยร่มเย็นที่จังหวัดลำพูนนะฮะ
หลังทราบว่าชาวบ้านในซอยเนี่ยไปขุดพบรูปปั้นช้างที่ข้างรางรถไฟ
หลังจากนั้นก็นำมาใส่พานตั้งบูชาจุดทูบจุดเทียนนะฮะเพื่อขอโชคลาภ
จากการสอบถามคุณป้ารุจิรามณีรัตน์นะฮะอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นผู้ที่ไปเห็นเนี่ยนะฮะก็ เปิดเผย บอกว่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เมื่อหลายเดือนก่อนทางการรถไฟเนี่ยเข้ามาทำสะพานข้ามน้ำที่จุดดังกล่าว
โดยใช้รถแบ็คโฮลไปขุดดินจนกระทั่ง สองสาม เดือนที่ผ่านมามีฝนตกหนักนะ
จึงทำให้ส่วนหลังของรูปปั้นช้างเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากดิน
ตอนแรกไม่มีใครสนใจแต่เหมือนกับมีอะไรมาโดนใจป้าไงนะ
บอกให้ไปขุดจุดดังกล่าวพอไปขุดก็ปรากฏว่าไปเจอเนี่ยแหละฮะเป็นรูปปั้นช้าง
ก็เลยนำมาทำความสะอาดแล้วก็นำมาวางใส่พานก่อนที่จะจุดทูปเทียนเพื่อขอโชคลาภกัน
ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะเป็นของโบราณอายุเนี่ยหลายสิบปีหรือนับร้อยปีเลยนะ
ทั้งนี้ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันมานะฮะมากราบไหว้แล้วช้างเนี่ยนะจากดำๆขาวแล้ว

มาแล้วนะฮะชโรมเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใช้มือถือเนี่ยส่องดู ปรากฏว่าเขาไปเจอเลขนะ
เด็กน้อยเอากับเขาด้วยนั้นน่ะ
ไม่ยอมส่องไปที่ช้างอ๋อแป้งอ๋อไม่ใช่นี่แป้ง อ๋อแป้งแป้งโทษที มาสิต้องไหว้หน่อยเห็นไหมล่ะ อ่า แป้งแป้ง ทูบมาไหมทูบ ทูบมา อันนั้นไงเป็นช้างจริงๆด้วยเมย์
พอยกขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้เราดูไม่ออกว่าเป็นช้าง

เลขอะไร ผมไม่รู้ ก็เขาบอกแค่เนี้ย อ้าวเขาไม่ได้บอกเหรอคะ ไอ้รูปนี้ดูไงก็ไม่เป็น
ช้าง อ๋อ อะไรนะอะไรนะ แล้วแต่ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละ
วิจารณญาณในการเห็น ของแต่ละคนว่าเห็นเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันใช้คำนั้นได้เหรอ ของแต่ละคน ถูกค่ะ
เอาเพราะแต่ละคน เราบอกไปไม่ได้ สมมติถ้าเกิดพี่หนุ่มบอกไปแล้วไม่ตรงเดี๋ยวเขา ใครตามมัน

ใช่ตาดีได้ แล้วแต่วิจารณญาณในการเห็น

มีเสาสิบใช่ไหมแต่ปกติเราจะช้อปปิ้งกัน

ก็มีสาวปรี๊แตกค่ะช็อปออนไลน์สิบเดือนสิบเนี่ย
ได้แต่กล่องเปล่ามาพร้อมข้อความจากทางร้าน
กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันในโซเชียลอย่างมากเลย

พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเมื่อสั่งของตอนโปรโมชั่นสิบเดือนสิบ
เปิดกล่องมามีแต่ความว่างเปล่า
คือถ้าของหมดหรือไม่มีของอย่าเอามาให้กดรับสินค้า
โอนเข้าบัญชีให้ทีหลังทำไมต้องยุ่งยากอารมณ์เสีย
ทั้งนี้ในกล่องสินค้าเปล่าก็มีกระดาษหนึ่งใบค่ะ
โดยระบุบอกว่าเนื่องจากสินค้าทางร้าน
ยึดสต๊อกแคมเปญสิบเดือนสิบหมด
ขออนุญาตส่งกล่องเปล่าให้กับลูกค้า
หลังจากได้รับพัสดุแล้วลูกค้าสามารถแจ้งเลขบัญชี
ทางช่องแชททางร้านยินดีโอนเงินคืน

คือโปรโมชั่นขายของจนหมดเลยไม่มีของส่งเลย

ใช่แต่เขาก็เขียนไปบอกว่าถ้าเกิดว่าได้รับแล้ว
ให้บอกเลขบัญชีทางห้องแชทเดี๋ยวเขาจะโอนเงินคืนให้

อย่างไรก็ตามหลังจากภาพถูกแชร์ออกไป
พบว่ามีคนเข้ามาวิจารณ์สาเหตุต่างนานา
ที่ร้านส่งกล่องเปล่าพร้อมกับขอโอนเงินคืน
หากกดยกเลิกส่งของเนี่ยก็จะกระทบกับทางร้าน

ก็คือลูกค้าจะได้โอนเงินคืนแบบเร็วที่สุด

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าทางหลังร้านเนี่ยสินค้าหมดหรือเปล่า

เข้าใจแล้ว เราเคยเจอเหมือนกันแต่อย่างนี้ก็คือมันอาจจะทำให้ยุ่งยากหน่อย
แต่ทางร้านเขาก็พยายามประนีประนอมโดยการที่เขาก็บอกชัดเจน

ของที่รถเมย์เคยเจอเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ
คือพอสมมุติเรากดสั่งปุ๊บเนี่ยยังไม่ต้องส่งกล่องเปล่ามาเลย
เขาจะรีบบอกเราทันทีว่าช่วยแบบยกเลิกให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าบางทีสินค้าเขาหมดแล้วจริง
เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบมีการส่งสินค้ากดยกเลิกไปก่อนเลย

ครับ อ้าวอีกหนึ่งอย่างหนุ่มไม่ต้องตกใจไม่ต้องถามว่า เอา อะไร อะไรยังไงต่อไปเนาะ อืม อะไรเอา อะไร ไม่คือ ทำไมต้องเอาทำไมบ่อย

หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยได้เผยคลิปวิดีโอ
ขนาดรถกระบะเนี่ยกำลังข้ามทางรถไฟ
พร้อมระบุข้อความด้วยว่าจุดเดิมกับที่เพิ่งเกิดเหตุใหญ่ไปนี่
นี่ตรงนี้ขนาดมีคนตายคอยห้ามแต่ก็ไม่สนใจ
สัญญาณเตือนก็ครบยังไม่รักชีวิตกันเลยเหรอครับอย่าโทษแต่รถไฟอย่าง เดียวเดี๋ยวก่อนมี มี คนตายคอยห้ามคืออะไร มีคนคอยห้ามเฉย อะ นะเคยมีคนตาย นะก็บอก
อย่างนี้สำหรับนี่ดูนี่ ต่อหน้าต่อตาตัดไปอย่างนี้เลย โอ้ คือคนที่ถ่ายเนี่ยเขาเป็นคนของการรถไฟ เขาไปดูจุดตัดตรงนี้ ตรงจุดเดิมเนี่ยแหละ ที่เอ่อที่มีเหตุอ่า นะก็ปรากฏว่า ฮะ
ในระหว่างที่เขาไปดูเนี่ยก็มีรถกระบะคันนึงขับมาแล้วเขาพยายามโบกให้หยุดนี่คันนี้ ปรากฏไม่ยอมหยุดนะก็ขับ ข้ามผ่านไปทั้งที่รถไฟก็เปิดบูดมาอีกนิดเดียวเอง อืมโอ้ย

แต่รถอย่างนี้มาเร็วถ้าเป็นรถบัสมันมันไม่น่าจะทันยังไงก็ไม่ทัน
อย่างนี้เกือบไม่ทันนะอีกนิดอีกนิดเดียวเองนะอันนี้
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะฮะเมื่อวานนี้อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมรอรับคณะกรรมาธิการ
การคมนาคมวุฒิสภาเนี่ยมาดูพื้นที่เพื่อที่จะหาแนวทางการแก้ไข
ว่าการลดอุบัติเหตุในบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะทำยังไงกัน
ก็เลยมีการถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้เลยนะฮะ
ก็เป็นที่พูดถึงกันพอสมควร ต่อไปแน่นอนเนาะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้โหก็คือก็อันตรายอะ คือขนาดมีไม้กั้นมีเครื่องกั้น
บางทีรถเหล่านี้ก็ไม่ยอมนะก็ยังจะแทรกไปทั้งที่มีรถมารถไฟมาอะไรเงี้ย
ก็บางทีจะไปโทษรถไฟก็ไม่ได้นะเขาก็มาทางของเขาอะ
อืม นะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ใครคือพระเอกตัวท็อปนะฮะ
อะไรเนี่ยแฟนใหม่คือดีแฟนเก่าคืออะไรอะ
เทแฟนใหม่ เทแฟนใหม่ แฟนเก่า ใครคุณเขียนเหรอคืนดีแฟนเก่า เดี๋ยวกลับมา

เอาละฮะเรายังไปเกาะติดสถานการณ์ กันอยู่นะฮะ
ตอนนี้เราจะมีการรายงานมาจากแยกอุรุพงศ์นะฮะกับภูริพัฒน์บุญนิน
ซึ่งสักแป๊บหนึ่งเราคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศว่าตอนนี้
ของการเคลื่อนขบวนที่จะไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหลังผมณขณะนี้กลุ่มของกาดนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงแรม
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้กลุ่มกาดที่เป็นกลุ่มแนวหน้านั้นได้ยึดบริเวณถนนเพชรบุรีนั้นเต็มสองฝั่งถนนแล้ว
มีการเปิดถนนเพียงฝั่งซ้ายมือของผมเลนเดียวให้รถที่ผ่านเข้ามานั้นสามารถสัญจรไปมาได้
ซึ่งบริเวณณถนนตรงนี้มีการปิดการจราจรไปแล้วแบบเต็มรูปแบบคุณผู้ชมครับหากนับจากจุดนะตรงนี้ไปจนถึงทำเนียบรัฐบาลนั้น
จะใช้ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นโดยตรงจุดนี้จะผ่านแยกอุรพงศ์
รวมไปถึงรวมไปถึงแยกของบริเวณด้านหน้าแยกอุรุพงศ์ แล้วก็แยกยมราชที่จะเข้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาล
ด้านหน้าของผมไกลคุณผู้ชมจะเห็นสัญญาณไฟของรถตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่ามีการตั้งแถวตั้งแนวของตำรวจไว้เพื่อที่จะสกัดกั้นกลุ่มแนวร่วมที่เดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่จะไปสู่ทำเนียบรัฐบาล
นั่นคือด่านหน้าเท่านั้นแต่ยังมีอีก สองถึงสาม ด่านที่เป็นด่านของ การที่จะสกัดกั้นกลุ่มมวลชนไม่ให้เข้าไปสู่ทำเนียบ

ที่อยู่บริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยณตอนนี้มีการ มีการบอกนะครับว่า มีการส่งเสียงเป็นระยะนะครับว่าให้กับนายกรัฐมนตรีนั้นออกไปออกไปอยู่เป็นระยะระยะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าจากจุดนี้จะใช้ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นที่จะเข้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลในช่วง

นั้นสามารถที่จะ เคลื่อนพลไปได้ ตลอดระยะเวลาของการเคลื่อนขบวนคุณผู้ชมครับมีการบอกให้หยุดรอเป็นระยะระยะเพื่อที่จะให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ท้ายแถวที่ยังคงตกค้างได้เดินเข้ามาสมทบบริเวณพื้นที่ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับอีกเพียงประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังผมณขณะนี้จะเคลื่อนพลไปสู่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งจุดนั้น
ทุ่มตรงเนี่ยนายกคงจะแถลงนะครับขอม็อบถอยคนละก้าว
แล้วก็มีการจ่อเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงแต่กั๊กไปบอกว่า
ไม่รู้เมื่อไหร่แน่นอนว่าหลังจากจบข่าวใส่ไข่เนี่ย
คุณก็จะได้รู้กันเลยว่าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเนี่ย
จะมีการพูดถึงสถานการณ์การชุมนุมโดยมีใจความว่าถอยกันคนละก้าว
เข้าสภาใช้สติและปัญญาแก้ไขปัญหาร่วมกัน
เราก็ต้องไปดูว่านายกจะพูดว่ายังไงกัน
ค่ะ อ่าไป อ้าววงการบันเทิงสักนิดนึงไหมฮะ มีเรื่องให้ชาวเน็ตได้สืบกันอีกแล้ว
เมื่อแฟนเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยได้ออกมาทิ้งคำใบ้ชวนสงสัยในวงการบันเทิง
โดยระบุว่าการวนกลับไปกินของเก่าไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นไง
เพราะของใหม่ถึงจะแซ่บแต่ถ้าวุ่นวายเกินก็เทจ้ะ
คือแบบย้อนไปหาอะไรเก่าเก่าดีกว่านั่นไงนี่
แถมหล่อขนาดนี้ทำไมต้องง้อเพื่ออะไรนั่น ระดับตัวรอง นะฮะ
นางเอกเล่นตัวไม่สนใจระดับตัวรองขึ้นแท่นพระเอกแล้ว
หล่อขนาดนี้ทำไมต้องง้อ
รำพึงรำพังถ้าใครพาดพิงคนอื่นเสียหายเชิญฟ้องคนเม้น
หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ไปต่างนานา
โดยทิ้งคีย์เวิร์ดว่าอ๋ออ๋อใช่ดาราชายอักษรย่อกอไก่
ที่เป็นข่าวกับดาราสาวอักษรย่อมอม้าเมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่า นะ
เล่นละครอักษรย่อปอปา ล่าสุดผู้จัดอักษรย่อต่อเต่าอะ
จับมาเล่นละครคู่กับนางเอกใหม่อักษรย่อทอผู้เท่า
เรตติ้งดีปานกลางแววว่าผู้จัดมือดีอักษรย่อขอไข่

กำลังจะจับมาคู่กับนางเอกใหม่อักษรย่อยอยักษ์คนนี้แน่เลย
ที่เป็นข่าวกับดาราสาวอักษรย่อมอม้าเมื่อสองปีที่แล้วนะ
เคยเล่นละครชื่อละครอักษรย่อปอป่า
ล่าสุดผู้จัดอักษรย่อต่อเต่า
จับใครต่อเต่าใครอะ ใช่อักษรผู้จัดอักษรย่อต่อเต่า อืม
จับมาเล่นละครคู่กับนางเอกใหม่อักษรย่อทอผู้เท่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนางเอกหน้าใหม่มีใครอักษรย่อทอผู้เท่าด้วยเหรอคะ
มีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี ทอพุเท่าอยู่ในชื่อแน่นอนเลย
ผู้เท่าปกติไม่อยู่ในชื่อ ทอผู้เท่า นางเอกนางเอกหน้าใหม่อักษรย่อทอผู้เท่า มีด้วย อักษรย่อทอผู้เท่า
เหรอพี่ในองค์การ นี่ไงดาราชายเอาง่ายๆเอาเอาเราตีโจทย์แรกก่อนเมดาราชายอักษรย่อกอไก่ที่เป็นข่าว

ใครล่ะท่านผู้ชมฮะแน่นอนอะไรแน่นอนมาแล้วว่านายกจะแถลงข่าว

เข้าสภาใช้สติและปัญญาและปัญหาร่วมกัน

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ